รวมทั้งเรื่องนี้ด้วยครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีความคืบหน้านะครับ
จากคดีที่ไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาชื่อว่านายคำนึงนามสกุลเจริญรัฐ
อายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวสุริน นะแต่ว่ามีแฟนเนี่ย ค่ะ
แฟนเนี่ยอยู่ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ
ผู้ชายคนนี้ถูกฆ่าแล้วศพนะฮะสภาพคือถูกมัด
เท้ามัดมือไพ่หลังนะครับแล้วเอาไปทิ้งเอาไว้ที่กลางทุ่งนา
ที่พื้นที่หมู่สองตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวนครสวรรค์นะฮะ
กลางดึกที่ผ่านมาครับ ตำรวจที่นครสวรรค์
แล้วก็ชุดสืบสวนสพนบัวด้วยจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
คนร้ายที่ฆ่านายคำนึงนะครับชื่อนายระพีพัฒน์มาลัยกุล
ชื่อเล่นชื่อโก้อายุสามสิบสองปีนะฮะ เป็นคนที่ขับรถยนต์โตโยต้าสีบรอนเงิน
แล้วก็มีบ้านพักในตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ไปจับได้นะครับหลังจากมีข้อมูลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายศพนายคำนึง
จากนั้นนำตัวมาสืบสวนสอบสวนต่อนะครับที่หนองบัวนะฮะที่นครสวรรค์นะครับ
ที่เป็นจุดที่เจอศพนะฮะพื้นที่ของสพนบัว
นางสาวภาวิดาอายุสิบแปดปีแฟนสาวของไนโก้นะครับ
ให้ข้อมูลกับ เจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังด้วยนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนายสุเทพ หรือว่านายจวบนะครับได้นั่งดื่มเหล้ากับคนรู้จัก
แล้วก็ทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันระหว่างนั้นเธอกินข้าวอยู่กับโก้ที่บ้าน
แล้วในจวบเนี่ยโทรมาหาโก้บอกว่าถูกทำร้ายขับรถไปรับที่บ้านที่เกิดเหตุหน่อย
อยู่ห่างออกไปสักประมาณห้ากิโลเมตรก็ใช้เวลาอยู่สิบนาทีในการขับรถ
ไปถึงในจวบก็ขึ้นรถนะจากนั้นก็ขับรถกันออกมาระยะหนึ่ง
แล้วในจวบบอกให้ไนโก้เนี่ยวนรถกลับไปที่บ้านหลังเดิมที่บอกว่า
กินเหล้าอยู่แล้วก็ทะเลาะวิวาสกับคนรู้จัก นะฮะ พอไปถึงเนี่ยไนโก้พอวนรถกลับไป
ไปถึงเนี่ยมีกระบะอีกคันนึงตามมาจอดด้านหลังรถไนโก้ แล้วก็ลงไปอุ้มนายคำนึง
ผู้ตายเนี่ยขึ้นรถเธอบอกว่าเธอไม่เคยเจออะไรแบบนี้ตอนนั้นเธอเปิดประตูรถไนโก้
ลงมาแล้ววิ่งหนีกลับบ้านเลยฮะ จากนั้นเธอก็ ไม่รู้อะไรอีกนะครับจนกระทั่งกลางดึกเนี่ย ค่ะ
หน่อยตาโดนซ้อมพวกหนูกำลังจะกิน
ข้าว เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปรับตา
ก่อน ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะพี่ออกไปรับตา กี่โมง ตอนนั้นประมาณสองสามทุ่ม น่าจะประมาณสองสามทุ่ม
ตาหน่อยถูกซ้อม อยู่ตรงนี้ตรงนี้ แฟนหนูก็ไปรับเพื่อที่จะไปรับกลับบ้าน แล้วเป็นไงสุดท้ายได้ไปรับกันไหมคะหรือว่าไง
รับค่ะ แต่ว่า ตามค่ะไม่ได้กลับบ้าน แล้วเขาก็วนกลับไปที่หน้าบ้านผู้ชายคนนั้นอีก ผู้ชายคนที่เสียชีวิต
แฟนหนูมันผิดตรงที่ว่าแฟนหนูมันห้าม
ตาคนนี้ไม่ได้ ไม่มีใครห้าม ไม่มีใครห้ามตาได้หรอก เขาเป็นคนที่ใจร้อน
แฟนหนูก็ห้ามไม่ได้ใครก็ห้ามไม่ได้
ที่แฟนสาวของไนโก้ที่ตำรวจคุมตัวได้เมื่อคืนนี้บอก
มันก็สอดคล้องกับข้อมูลของตำรวจนะครับ
ที่บอกว่าไนโก้เนี่ยคือคนขับรถนะฮะ
แล้วร่างของนายคำนึงตอนนั้นที่ขับรถพากันไป
อยู่เบาะหลังตรงกลางนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ
มีในกันนั่งอยู่ด้านขวาในจวบอยู่ด้านซ้ายคอยประกบ
ส่วนที่นั่งข้างคนขับนางสาวภาวิดาเนี่ยนั่งอยู่ก่อนหน้านะ
แต่พอเห็นศพในคำนึงที่เอาขึ้นรถมาเนี่ย
เปิดประตูวิ่งหนีออกไปเลยค่ะนะฮะตรงนี้นะครับคือคู่กรณีหลักเนี่ย
คือในจวบนะกับนายคำนึงนะครับเหมือนกับเขามีปัญหากัน
เกี่ยวกับเรื่องของภรรยาของนายคำนึงที่ในจวบเนี่ยเขามา
มีความสัมพันธ์ด้วยอะไรด้วยอะไรประมาณอย่างนี้
เขาบอกว่าจังหวะที่ภรรยาของนายคำนึงนั่งดื่มเหล้าอยู่
นั่งดื่มเหล้าอยู่กับในจวบพอดีนายคำนึงก็เลยโมโห
คล้ายกับว่าไปต่อยหน้าในจวบก่อนนี่ในจวบก็เลยโกรธไปยกพวกมา
เอาเพื่อนมาแล้วก็ไปทำร้ายนายคำนึงจนเสียชีวิต
แล้วอุ้มขึ้นรถเอาศพไปทิ้ง แต่มันจะมีเบื้องหลังความลึกซึ้งอะไรมากกว่านั้นหรือไม่เนี่ย
เดี๋ยวต้องฟังจากการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ค่ะเพราะว่าโอ้โห ถึงขั้นต้องฆ่ากันตายเลยเหรอ
แล้วเอาศพไปทิ้งอำพลางนะครับ นางสาวกาญจนานะครับ
อายุสิบแปดนะฮะเป็นน้องสาวของไนโก้นะครับ
บอกว่าเชื่อว่าพี่ชายของเธอเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรในการฆ่าหรอกนะฮะ
เธอบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับเธอบอกว่านายคำนึงเนี่ย
ที่ถูกฆ่าตายเนี่ยพี่เธอคงไม่เกี่ยวข้องด้วย
เพราะถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องจริงป่านนี้พี่ชายเธอเนี่ยหนีไปแล้วนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้ในจวบเนี่ยออกมามอบตัว
จะได้ยืนยันว่าไนโก้พี่ชายเธอเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
คือในจวบเนี่ยแค่โทรมาเรียกซึ่งไนโก้ก็ไม่รู้หรอกว่า
โทรมาเรียกแล้วอะไรยังไงมาถึงก็เอาเอาศพขึ้นรถ

ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นประมาณสักสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเอกชัยพัฒนาดีผู้กำกับการสพหนองบัว
ก็ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บ ดี เอ็น เอ นะคะ
ก็ในจุดที่เกิดเหตุนะคะเบื้องต้นก็จะมีการตรวจ
ลายนิ้วมือแฝงมีการเก็บดีเอนเอจากผ้าขาวม้า
เก้าอี้รองเท้าไฟฉายส่องกบรถจักรยานยนต์ทะเบียนกไก่
นหนูกไก่สามสองแปดสมุทรสาครก็ต้องหลักฐานต้องแน่นนะคะ
ในการมัดตัวผู้กระทำความผิดนะคะก็จะนำกลับไปตรวจสอบ
อย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ครับท่านผู้ชมครับคุณครินกมุตโยธิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี วันนี้ลงพื้นที่ไปที่
นี่เป็นบ้านแฟนของไนโก้ของนายคำนึงที่เสียชีวิตนะฮะ
เป็นบ้านหลังเกิดเหตุด้วยครับที่ นางไพรินแฟนไทยสงฆ์ภรรยา
ของนายคำนึงผู้ตายเนี่ย วันนั้นเขาก็นั่งดื่มเหล้ากัน
อยู่กับในจวบด้วย แต่ว่าคุณครินลงพื้นที่ไปวันนี้เนี่ยที่บ้านนี่ล็อกนะฮะ
ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ แต่ว่ามองเข้าไปในบ้านเนี่ย
ยังมีกองไฟที่คาดว่าคืนวันเกิดเหตุเมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะครับ
ทางนายคำนึงผู้ตายกับนางไพรินภรรยารวมถึงในจวบ น่าจะนั่งดื่มสุรากันอยู่บนแคร่ไม้
แล้วก็มีการทะเลาะวิวาทมีปากเสียงถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน นะ
นายคำนึงก็เสียชีวิตก็ถูกเอาศพเนี่ยไปทิ้งอำพลางคดีเอาไว้นู่น
ครสวรรค์นะครับ เพื่อนบ้านของนายคำนึงนะครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุนะ
จนถึงวันนี้เนี่ยคนในบ้านหลังนี้ยังไม่มีใครกลับเข้ามาที่บ้านเลยนะครับ
ส่วนคืนวันเกิดเหตุได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแต่ทีนี้มันดึกแล้ว
เพื่อนบ้านเขาก็ไม่ได้ออกมาดูจนกระทั่งมารู้ข่าวนั่นแหละนะฮะ
ว่าเอ้านายคำนึงถูกฆ่าตายเอาศพไปทิ้งเอาไว้
เขาบอกว่าปกติ มักจะเห็นผู้ตายกับนางไพรินภรรยาเนี่ยทะเลาะกันบ่อยนะ
ก็เหมือนกับเลิกกันไปแล้วด้วยนะฮะนายคำนึงเองเนี่ยเขาก็ไปอยู่กรุงเทพ
แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันได้ไม่ถึงปีนะหลังจากมีเรื่องของโควิด
ก็กลับจากกรุงเทพเนี่ยกลับมาที่บ้านภรรยาที่เพชรบูรณ์นะครับ
ก็เห็นทะเลาะกันอีกนะกลับมาก็ยังทะเลาะกันบ่อยอยู่นะครับ
นอกจากนี้นะครับนายคำนึงกับนางไพรินเนี่ย
เขามีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนอายุสามขวบซึ่งนายคำนึงเนี่ย
เขารักลูกมากดูแลลูกเป็นอย่างดีทำงานเท่าไหร่หาเงินมาได้
ก็เอามาซื้อขนมให้ลูกนะฮะคือเพื่อนบ้านบอกว่า
ถ้าจะถามว่านายคำนึงผู้ตายเป็นคนดีไหมอันนี้เพื่อนบ้านบอกว่ายอมรับว่าเป็นคนดี
ได้ยินเสียงซื้อเสียงยังไงครับเสียงทะเลาะกันธรรมดาเนี่ยครับ
มันประจำอยู่แล้วบ้านเนี่ย แต่ก็คือคิดว่าเหมือนคำนึงกับไพลินทะเลาะกัน และเห็น
ได้ยินเหมือนเป็นเสียงผู้ชายทะเลาะกันด้วยไหมครับ
ไม่ได้สังเกตว่ารถเข้าออกเข้าออก บ่เห็นเลยบ่ลุกมาเบิ่งเลย แต่คำนึงเนี่ยกินเหล้า
แต่ก็คือดูแลลูก เออมันกินเราอย่างเดียวมันก็บ่กินแบบว่าเสียหายกินแล้วก็ไปทำงานได้ แล้วก็รักรักตัวพ่อตาแม่ยาย มันก็ดูแลกันดูแลกันดีอยู่ก็ทำงานหาเงินเข้าบ้านให้ลูกให้เมียกิน
ส่วนการคลี่คลายคดีนะครับวันนี้ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐาน
หมายเลขทะเบียนนเนรรอเรือหนึ่งเก้าหนึ่งสามกรุงเทพมหานครรถคันนี้ครับ
คาดว่าเป็นรถที่มีส่วนร่วมในการเอาศพนายคำนึงไปทิ้งที่อำเภอหนองบัวนครสวรรค์
รถคันนี้ตำรวจสพบึงสามพันไปตรวจยึดได้ในพื้นที่หมู่สามตำบลกันจุ
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ในกันนี่ก็เป็นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง
ที่นั่งรถไปกับในจวบกับไนโก้ด้วยตอนเอาศพไปทิ้งนะครับ
ล่าสุดนะครับในกันนะครับได้เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วนะฮะ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับหลังจากที่รู้ข่าวว่าตัวเองเนี่ย
ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยกลุ่มแก๊งอุ้มฆ่ายัดกระสอบ
นี่ฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาสพบึงสามพันตรงนั้นนะครับ
ที่ตั้งเป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ติดตามจับกลุ่มคนร้ายคดีนี้นะครับ
ก็ประชุมกันนะครับ พันตำรวจเอกสมพรทองรอด
รองภูมิครับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหก
ประชุมกับภูมิกับการสพหนองบัวนครสวรรค์นะครับ

แล้วก็สพนไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์ด้วย
เป็นพื้นที่ที่เขานั่งดื่มกินกันอยู่แล้วคาดว่าเป็นจุดเกิดเหตุ

ตอนนี้บอกว่าความคืบหน้าในคดีเนี่ย
มีผู้ต้องสงสัยเนี่ยที่ยังหลบหนีอยู่อีกคนนึง

ทีนี้ค่ะคือในกันเนี่ยค่ะ
ในกันให้การเพิ่มเติมนะคะ ครับ
ในกันบอกว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มอีกหนึ่งคน
คือลูกชายของในจวบ
ร่วมก่อเหตุด้วยชื่อว่านายสายชน
เท่ากับว่าตอนนี้ค่ะคาดว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกับเหตุการณ์นี้นะ

ไนโก้ ในกันนายสายชน นายจวบยายติ๋มและภรรยานายกัน
คาดว่าหกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆ่ายัดกระสอบเนี่ยนะคะ
แต่ว่ามีลักษณะของการให้การที่ขัดกันอยู่
ไนโก้ให้การในครั้งแรกแบบหนึ่ง
ในกันให้การอีกแบบหนึ่ง
ตอนนี้ค่ะเขาถูกแยกสอบนะคะ
ไโก้อยู่ที่สพนบัวจังหวัดนครสวรรค์
ในกันไปพบพนักงานสอบสวนที่สพบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับ
แยกกันต่างฝ่ายต่างให้การแล้วมันไม่สอดคล้องกันเลยค่ะคู่นี้

คือไนโก้ก็บอกว่าเขาเรียกผมไม่รับ
ไปถึงก็รับจวบคนเดียวนี่แหละแล้วให้วนรถกลับ
มาอีกรอบหนึ่งเอามีกระบะตามหลังมาอีกคันนึง
แล้วก็มีการอุ้มคำนึงขึ้นมาอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่ารายงานลึกของชุดสืบสวนเนี่ยเขาก็พอได้ข้อมูลแล้ว
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง
ภรรยาของนายคำนึงผู้ตายนะแล้วก็ตัวในจวบนะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอความชัดเจนให้ตำรวจเขา
เปิดเผยหรือว่าแถลงออกมาดีกว่า นะครับ นะ คะ
รอข้อมูลจากทางตำรวจเพิ่มเติมนะคะ